สำหรับใครที่อยากจะเดินทางไปต่างจังหวัด
และอยากจะเดินทางไปที่เขาช้างเผือกที่กาญจนบุรี

แต่ปรากฏว่าเอ๊ะทำไมยังปิด

คือหลายคนก็แบบอุ๊ยวางแผนไว้นานแล้วนะ

ปีใหม่นี้ฉันจะได้เที่ยวที่นี่หรือเปล่านะครับ
ก็ปรากฏว่าเราไปหาคำตอบมาให้คุณผู้ชมนะครับ
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับ

อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรี

เหตุใดปีนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวจากทางอุทยาน
ว่าจะเปิดเส้นทางศึกษาธรรมชาติเขาช้างเผือกเมื่อไหร่

นี่คือคำถามที่หลายคนถามเลยนะฮะ
บอกว่าหลายคนเฝ้ารอจะพิชิตยอดเขาแห่งนี้
มานานแสนนานนะครับ
โดยเขาช้างเผือกจัดเป็นหนึ่งสถานที่ยอดฮิตในช่วงฤดูหนาวจริง

แล้วถ้าหลายคนไปมักจะถ่ายมุมนี้
เหมือนว่ามองไปยังจุดสูงสุดมองไปถึงฟากฟ้า

จุดตัดระหว่างภูเขากับท้องฟ้านะคุณนะครับ
นักท่องเที่ยวเขาก็ไฟฝันเหลือเกินว่าอยากจะไปพิชิตให้ได้ในครั้งหนึ่ง
ล่าสุดทีมข่าวโซเชียลของเราตรวจสอบว่ายังไงครับ
ก็ล่าสุดนะคะก็ไปตรวจสอบมาสอบถามยังเจ้าหน้าที่ประจำอุทยานแห่งชาติทองผาภูมินี่แหละค่ะ

ณเวลานี้ทางอุทยานเองยังไม่มีกำหนดเปิดเส้นทางศึกษาธรรมชาติเขาช้างเผือก
สาเหตุที่ตอนนี้ยังไม่พิจารณาเปิดก็เพราะว่า
เกรงว่านักท่องเที่ยวเนี่ยอาจจะได้รับอันตรายจากช้างป่าที่ยังคงอยู่ในเส้นทาง
รวมถึงในพื้นที่ตอนนี้เนี่ยนะคะอากาศค่อนข้างแปรปรวน
เพราะฉะนั้นก็เพื่อความปลอดภัยของ นักท่องเที่ยวทุกคนเลยยังไม่เปิดนะคะครับ
แล้วก็ยังไม่มีกำหนดด้วยว่าจะเปิดเมื่อไหร่
เมื่อไหร่ที่พิจารณาเรียบร้อยแล้วมีกำหนดเปิดแล้วเนี่ย
ทางอุทยานแห่งชาติจะรีบแจ้งให้ทราบทันทีเลยจริง

มีเหตุมีผลเพื่อความปลอดภัย
แล้วก็อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิสามารถรับนักท่องเที่ยวขึ้นไปพิชิตยอดเขาช้างเผือกได้เพียงวันละ
จำนวนจำกัดไงคุณคนเลยอยากจะไปนะฮะเพียงหกสิบคนต่อวันเท่านั้นเองคุณ
และหากมีการเปิดเส้นทางเมื่อใดนั้นผู้ที่เฝ้ารอต้องรีบโทรจองคิวนะคุณ
คุณเดี๋ยวนะนี่มันยิ่งกว่าดูคอนเสิร์ตอีกนะ
ไม่ใช่ใครจะขึ้นได้ง่ายๆนะครับ โทรไปเลยเบอร์นี้นะฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด สอง ศูนย์ สาม ห้า เก้า หรือ ศูนย์ สาม สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เบอร์ของอุทยานนะครับ เออ

ค้างหน้าจอให้คุณผู้ชมจดนานๆนิดนึงเนาะ นานๆครับ
กันอีกครั้งว่าถึงขณะนี้เขาช้างเผือกยังไม่เปิดให้ประชาชนขึ้นไปท่องเที่ยวนะครับ
เพราะว่าเหตุผลเรื่องของการดูแลความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวด้วย